ก่อนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในเช้าวันนี้นะครับ
ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันคงต้องเตือนกันหน่อยนะครับ
สำหรับสถานการณ์ฝนกลางฤดูหนาวนะครับ

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง

ปัจจัยสำคัญตอนนี้ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ได้มีการเคลื่อนที่เฉียดเมืองไทยของเรานะครับ
แน่นอนเมื่อมีคลื่นตัวนี้ผ่านเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
อาจจะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
บางจุดบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เน้นภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ

ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ
โดยเฉพาะใครที่อยู่ในช่วงเดินทางอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะอาจจะมีลักษณะของลมแรง
ซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้รถใช้ถนนเกิดขึ้นได้
ส่วนบริเวณทางตอนกลางพายุหนึ่งลูกตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่มีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นระดับใต้ฝุ่น
หลังจากนี้ก็จะมีทิศทางหอบเอากลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ตอนล่างไปจนถึงตอนกลางของประเทศไทย
แต่ว่ากลุ่มฝนที่เข้ามามาเจอลมหนาวก็จะทำให้บริเวณทางตอนกลางมีลักษณะของฟ้าอึมครึมอึมครึมจะไปเน้นหนักหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเช้าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภาพรวมแล้ว
สภาพอากาศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังมีโอกาสได้
เจอกับอากาศหนาวเย็นนะครับ
โดยเฉพาะตามยอดดอยต่างตอนนี้เนี่ยนะครับ
อุณหภูมินั้นต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหก องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นราบครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ

สุดอยู่ที่ประมาณสิบสององศาเซลเซียตนะครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณหกองศาเซลเซียตนะครับ
ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในบางพื้นที่นะครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในบางพื้นที่นะครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาเซลเซียตครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตอนบนอากาศเย็นสบายนะครับ
แล้วก็ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับ
บริเวณจังหวัดพัทธลุงสงขลาปัตตานียาลานราธิวาสนะครับ
อาจจะมีฝนฟ้ากระนองอันเนื่องมาจากพายุนี่แหละครับ
ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต

จากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ

มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นก็เป็นจังหวัดกระบี่ตรังแล้วก็สตูนครับ

มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเล็กน้อยนะครับ
อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียตนะครับ
ตอนนี้ลมหนาวกำลังจะมาเยือนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ทำให้สภาพอากาศหลายจุดหลายพื้นที่
มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ยังไงช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป